ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์อุบัติเหตุ

แต่ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไม่ธรรมดาเลย

เสียหลักไปชนท้ายกับรถซุปเปอร์คาร์คันหนึ่ง

โหอยากเห็นมากเลยรถซุปเปอร์คาร์คันนี้
คุณผู้ชมราคาแบบยี่สิบเก้าล้านห้าแสนบาทอะ
มีเพียงสามคันในประเทศไทยครับ

ไปชมคลิปเหตุการณ์กันก่อนครับ
ยิงบ้อม โอ้ปึ้งเรียบร้อย

จังหวะเมื่อสักครู่เป็นล้านนะครับ
โอ๊ยแต่มันไม่ได้ชนเยอะมากนะ
มันเหมือนแค่ไปแตะนิดหนึ่งนะ

แต่ค่าซ่อมคือมันต้องซ่อมทั้งแบบกันชนด้านหลังทั้งหมด

แล้วกระบะก็ไปขับเร็วตามเขาไงถูกต้องขับเร็วปุ๊บเบรกไม่ทัน
เขาเบรกกระทันหันไงกระบะก็เบรกแล้วก็ปัดแล้วก็ไปจูบเขานิดหนึ่งด้านท้าย
สัมผัสนั้นเป็นล้านทีเดียวสัมผัสนั้นหลักล้าน
คือก่อนชะลอเนี่ยขับมาเร็วมากนะแล้วก็เบรกแบบกระทันหันพอสมควร
เนื่องจากว่าข้างหน้ามีการซ่อมถนนรถที่ขับไปเร็วเนี่ยทุกคันก็ชะลอหมดเลยเบรกหมดเลย
แล้วก็เป็นช่องจราจรที่แบบเหมือนกับเป็นแท่งบารีเออร์เบี่ยงเส้นทางเข้าไป
แต่กระบะตามมาเอาเบรกไม่อยู่
แล้วก็สะบัดนิดหนึ่งในจุดคอขวดตรงนี้พอดีนะฮะแล้วก็ชนเนี่ยต่อท้ายกันไปนะครับ
แต่ปรากฏว่ารถเก๋งคันสีขาวคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็วโดยมีกระบะสีดำตามมาติดติด
พอรถเก๋งสีขาวเห็นว่าข้างหน้าเนี่ยเขาเบรกแล้วเขาติดแล้วเขาเบี่ยงซ้าย
รถกระบาดสีดำขับตามไปเป็นช่องในเลนปกตินะฮะแล้วก็พยายามเปลี่ยนเลนแต่ว่ามันมีรถเก๋งอีกคันหนึ่งขับมาพอดี
เบี่ยงไปก็ไปชนพอดีเหมือนกันก็เลยจำเป็นต้องเบรกแบบกระทัน
หันจากนั้นรถกระบะสีดำเนี่ยเสียหลักนิดหนึ่งเสียการควบคุมทำให้ส่วนด้านหัวเนี่ยไปชนกับรถที่มาด้านซ้ายรถรถเก๋งสีดำ
แล้วฝั่งกระบาดเนี่ยก็แรงเหวี่ยงกระบาดเจ้ากรรมไปชนท้ายกับซุปเปอร์คาร์คันนี้
ฝั่งนี้นี่ฮะรอยเป็นเป็นรอยแบบนี้

เพื่อความชัดเจนเรื่องนี้ไปดูเรื่องของแนวทางการซ่อมแซมเพราะหลายคนคงเป็นห่วงว่าแล้วกระบะจะทำยังไง

แต่ปรากฏว่าทั้งวันนี้ผู้สื่อข่าวพยายามส่งข้อความไปถาม
ไปถามคุณวีรพงศ์ทองชมคนขับกระบะแล้วก็นางสาวนิตยาพรมมาคนสนิทของคนขับรถกระบะนะฮะ

อยากรู้ความจริงทั้งหมดเลยเพราะว่าหลายคนก็กำลังต้องการจะแสดงความคิดเห็นกันอยู่ว่า

เป็นห่วงเป็นห่วงนะฮะก็ไม่รู้ว่าคนขับเนี่ยเขาขับมาด้วยความคึกขนองหรือเปล่า
เพราะมีคนไปเม้นแบบนั้นนะก็ทำให้คนขับรถอื่นเดือดร้อนไปด้วย
แต่ปรากฏว่าตลอดทั้งวันนี้ผู้สื่อข่าวติดต่อไปแต่ว่าติดต่อไม่ได้เลยนะครับ
จากนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเองก็ลองทำการหาข้อมูลเรื่องการซ่อมรถหน่อย
แล้วก็การคุ้มครองของประกันรถยนต์เพราะว่าหลายคนน่าจะรู้ว่ารถจากฝั่งยุโรปหรือว่าตระกูลซุปเปอร์คาร์เนี่ย
อะไรแพงค่าซ่อมแพงแบบอภิมหาแพงมาก

คุณผู้ชมลองดูสภาพความเสียหายของซุปเปอร์คาร์นิดหนึ่งที่วงกลมสีแดงไว้ให้
คาเลนคันนี้มีเพียงรอยขูดที่ฝั่งซ้ายและกันชนหลังเสียหายเล็กน้อย
แต่รู้ไหมว่าลอยแค่นิดเดียวแบบนี้ราคาซ่อมเนี่ยไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทเพราะอะไรมันแพงมาก

มีการหาข้อมูลการซ่อมของแมคคาเรนรุ่นนี้มาให้ส่วนราคาก็ไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทนะครับ
ผลิตมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ชิ้นนี้อย่างเดียวราคาร่วมหนึ่งล้านบาท

เห็นไหมไอ้ข้างขวาเนี่ยที่มันติดอยู่กับกันชนถลอกเนี่ยนะฮะ
ก็ร่วมหนึ่งล้านยังไม่รวมค่าทำสียังไม่รวมชิ้นอื่นที่มันต้องประกอบกันด้วยนะ

มันต้องซ่อมทั้งแผงเลยนะฮะ

และอะไหล่ทุกชิ้นต้องสั่งตรงมาจากอังกฤษเพียงเท่านั้นด้วยในไทยทำไม่ได้นะครับ
ส่วนค่าชดใช้ค่าเสียหายครับทางด้านของคุณวิรพงศ์คนขับกระบะก็โพสต์ว่า
รถเขาเนี่ยทำประกันชั้นหนึ่งและคาดว่าประกันภัยน่าจะคุ้มครองค่าซ่อมรถซุปเปอร์คาร์คันนี้ทั้งหมด
เพราะว่าทางประกันยังสรุปไม่ได้ต้องแจ้งกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ
ขณะเดียวกันก็มีข้อมูลว่าฝั่งเจ้าของรถซุปเปอร์คาร์คันนี้ได้บอกกับคนใกล้ตัวว่า
เขาเนี่ยไม่เอาเรื่องคนขับรถกระบะ

การซ่อมเป็นของประกันภัยที่จะดำเนินการ แต่หากมีการเสียส่วนต่างเกินวงเงินประกันก็จะไม่ขอรับเงินส่วนต่างจากคนขับรถกระบะด้วย อะสบายใจได้คนขับกระบะ เขาไม่เอาเงินแล้วนะฮะสำหรับรถซุปเปอร์คาร์คันนี้ค่ะ อืม

ไม่ค่ะคงต้องอ่านข่าวเช้ากลางวันเย็นดึกไปอีกสักห้าสิบปี
มีแค่สามคันนะครับเก็บเงินค่ะเออและประเทศไทยอย่างที่บอกคุณผู้ชม
รุ่นนี้มีแค่สามคันเท่านั้นและที่สำคัญ
รถคันนี้เป็นสีเดียวในประเทศที่มีคนสั่งทำเป็นพิเศษ
เพราะอีกสองคันเป็นสีขาวกับสีเหลือง
สีนี้มีคันเดียวในประเทศไทยเท่านั้น
โอ้โหแต่อีกมุมนึงนะก็ต้องไปดูว่าเขาขับเร็วหรือเปล่า
เขาขับประมาทหรือเปล่าคันไหนประมาทบ้าง

เพราะขับมาจากคลิปที่เห็นขับเร็วกันทุกคันเหมือนกันนะ